แล้วก็เป็นดราม่าที่เกิดขึ้นในโรงเรียน
แล้วก็มีคนวิภาควิจารณ์กันเยอะทีเดียว

มันจะเป็นภาพที่นักเรียนคนนี้นะครับ

ก็พยายามจะฉุดจะดึงจะลากน้อง
น้องเนี่ยล้มแล้วล้มอีกไม่เชื่อดูฮะ
เอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้นะครับเป็นคลิปขณะที่ครูนะฮะ
เห็นไหมฮะไม่ใช่แบบลูกเสือสั่งการแบบเข้มแข็งนะ
ลักษณะแบบตะคอก ตะคอกฮะสั่งให้เด็กนักเรียนเนี่ย
ที่นั่งยืนขึ้นนะครับแล้วกระชากแขนเด็กครับ
ไปกับพื้นของอาคารเรียนมีช่วงหนึ่งนักเรียนจะลุกอยู่แล้ว
ถูกครูกระชากนะฮะก็ล้มจ้ำเบ้าไปอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็พาเดินออกจากอาคารเรียนไปชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันยับเลยครับ
ว่ารุนแรงไปหรือเปล่า ทีมข่าวตรวจสอบเพราะว่าคลิปนี้เกิดขึ้น ค่ะ
ที่โรงเรียนลาดยาววิทยาคมนครสวรรค์ฮะ
นายภัยบูลเขียนประเสริฐท่านผู้บริการโรงเรียน
ชี้แจงบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ครูประจำชั้นมสองแจ้งบอกว่าเด็กในคลิปเนี่ย
ไม่มาเรียนแล้วก็มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
ก็เลยประสานครูที่ปรึกษาให้ไปพูดคุยกับเด็ก
แต่ถูกเด็กตอบกลับมาบอกว่าไม่ต้องมายุ่ง
จึงติดต่อไปคุยกับผู้ปกครองของเด็ก
ทราบว่าเด็กมีปัญหามีภาวะสมาธิสั้น

จึงพาตัวไปพบกับครูฝ่ายกิจการนักเรียน
เพื่อเข้าสู่กระบวนการคัดกรองแล้วก็ประเมิน
แต่นักเรียนไม่ยอมมาพบสักที
ก็เลยเกิดเหตุการณ์ตามในคลิปฮะ
ยืนยันคุณครูไม่ได้ทุบไม่ได้ตี

แต่เป็นจังหวะดึงมือนะครับ

คลิปอาจจะดูรุนแรงแต่ที่ครูทำไป
เพราะว่าความเป็นห่วงอยากให้นักเรียนเรียนให้จบฮะ แต่จริงๆแล้วนะ ครูก็ไม่ได้ทำอะไรกับรุนแรงไม่ได้ทำร้ายเด็กเพียงแต่ว่า ไปจับ
มือเพื่อที่จะพาเด็กไปคุยที่ห้องกิจการนักเรียนแล้วมันจะมีภาพอยู่ภาพหนึ่งที่คุณครูดึงเด็ก
พื้นนะซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราเราเรา มันเป็นพื้นอาคารเรียนเป็นพื้นไม้แล้วเราลงแหวกไว้มันก็ลื่นเป็นธรรมดาแล้วเราก็เด็กใส่ถุงเท้าภาพจึงปรากฏออกมาว่า เหมือนรุนแรง คุณผู้ชมหลายท่านบอกก็เข้าใจแหละว่าพื้นมันลื่น
แต่ถ้าไม่ดึงไม่กระชากเด็กก็ไม่ล้มนะ
มันควรจะมีวิธีการอื่นไหมที่คุยกับเด็กดี
หรือว่าวิธีการอื่นนะคะที่ไม่ใช่ทำให้เกิดภาพแบบนี้เนี่ย

ปีเป็นผู้ปกครองของเด็กเล่าบอกว่า
ไม่ได้ติดใจอะไรนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ตั้งแต่ประถมแล้วนะครับ
แล้วก็มีพฤติกรรมต่อต้านในบางครั้งฮะ
ไม่ได้ติดใจอะไรทั้งสิ้น
ไม่ได้ติดใจอะไรครับครับผม
รู้รู้อยู่ว่าลูกเรามีพฤติกรรมอะไรยังไงมาเพียงแต่ว่าฝ่ายปกครองเขาก็ เหมือนว่าเรียก ไป
คุยแปลอะไรเนี่ยแต่เด็กว่าอยากจะเรียนวิชาวันนั้น

แกคุยกับผมเองว่าอยากจะเรียนวิชานั้น

เขาก็นั่งนิ่งแต่เขาไม่ยอมไม่ยอมลุกไม่ยอมพูดกับอาจารย์
ให้รู้เรื่องไงปัญหาปัญหาที่เกิดขึ้นที่เป็นคลิป
ยอมรับว่าลูกเราก็เป็นคนหัวล้าน
ก็ออกออกแนวอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าอาจารย์คนไหนคุยคุยกับแกถูกคอหรืออะไรแกก็จะคุยตลอดนะ ล่าสุดนะครับน้องในคลิปนี่ไปทดสอบตาม
ขั้นตอนของแพทย์นะครับที่โรงพยาบาลลาดยาวแล้วนะครับพบว่าน้องมีปัญหาจริงๆมีปัญหาทางสภาวะจิตนะครับแล้วก็โรงเรียนและผู้ปกครองเนี่ยร่วม
กันทำเรื่องส่งเด็กไปบำบัดที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ต่อไปนะครับจะมีการนัดพบแพทย์วันที่
มิถุนายนนี้ครับ ค่ะยิ่งถ้าน้องมีปัญหาเรื่องของสภาวะจิตใจ
เรื่องของสมาธิสั้นก็จะต้องดูแลเป็นพิเศษแล้วก็วิธีการดูแล
ก็จะต้องเป็นอีกลักษณะหนึ่งนะคะ คุณผู้ชม ครับ